และสภากรรมการของอาจารย์หลังครับ
แต่เราไปดูเรื่องราวการซื้อขายนักเตะกันก่อนนะครับ

ใกล้จะเปิดฉากแล้วนะครับหลายทีมเสริมทัพกันอย่างดูเดือด
และคนนี้ที่คาดการณ์ว่าจะย้ายทีมครับก็มาจนได้
พร้อมกับได้เสื้อหมายเลขสิบสี่ครับซึ่งหมายเลขที่เจ้าตัวนั้นชื่นชอบในการใส่อยู่แล้ว
ในช่วงปิดฤดูการที่เสริมทัพเข้ามาต่อจากสันเสริญลิมวัฒนะ
พงศกรศรีรอดมาริโอยูรอฟสกี้และเออเนสโตภูมิภานะครับ
ที่ราวของการลาออกนะครับจากการเป็นเลขาธิการของพันเอกวรุษทองศรีงาม
เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าขอถอนตัวจากการเป็นสภากรรมการในทีมของอาจารย์หลังชาลิตผลชีวินด้วยครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเหตุผลสำคัญในการตัดสินใจลาออกเป็นเพราะต้องการดูแลสุขภาพของตัวเองที่เริ่มจะอายุมากขึ้นและอยากมีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง
หลังจากที่ผ่านมานั้นก็คลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนาน
ไปที่พิธีพระราชทานเพลิงศพแบ็คหนวดหินนะครับสุทินชัยกิติอดีตกัปตันทีมชาติไทยที่เสียชีวิตลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งลำไส้นะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับก็มีการจัดงานขึ้นโดยรับเกียรติจากคุณหญิงสุปรียาประวิตรณอยุธยา
ภรรยาของพลตำรวจตรีหมอรัชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรเป็นประธานในพิธี ภายในงานก็มีบุคคลในวงการฟุตบอลมาร่วมงานเกือบ หนึ่งพัน คนนะครับ
นำโดย ดรชาลิตผลชีวิน วรวรรณชิตาวณิชเฉลิมวุฒิสง่าพล และมาดะทองท้วม เชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับ
ส่วนนะครับที่เดินทางไปร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายให้กับตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ